คุณผู้ชมครับไปต่อที่ขอนแก่นจำได้ใช่ไหมที่มีคุณครูสาวเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปคุกคามเขาเหลือเกิน
วันดีคืนดีเอาของไปคว่างปลาใส่บ้านใส่ห้องนอนเขา
วันดีคืนดีส่งข้อความไปด่าเขาในโซเชียลบ้าง
วันดีคืนดีเอาไฟไปจุดเผาร้านของพี่ชายเขาบ้าง
นายคนนี้ครับในภาพล่าสุดจับได้แล้วชื่อว่านายเอ็มปรากฏว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชคุณผู้ชมนะครับ
นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนำกำลังเข้าไปควบคุมตัวในเอ็มคนนี้
นี่คนนี้แหละเสื้อแดงๆเนี่ยแหละฮะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะคือเจ้าตัวเนี่ยเดินอยู่ใกล้บ้านพักในกระเป๋านะมีมีดอยู่หนึ่งเล่มด้วย นะครับจากนั้นก็เลยต้องคุมตัวแบบนี้นะฮะเอาไปตรวจสอบก่อนนะฮะไปพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดไปพบมีดด้วยนะเอาตัวในเอ็มไปที่โรงพักมันจาคีรีทันทีการจับกุมครั้งนี้เนี่ยมัน
ทีนะเธอก็โอ้โหอยู่อย่างหวานระแวงกันมานานนะฮะแล้วก็ไปกรอกวนคุกคามเขาตลอดเลยส่งข้อความไปด่าบ้างอะไรบ้างนะกรอกเหตุทำลายทราบสินจุดไฟผ่ามร้านเกมของพี่ชายเขาบ้างเขาก็ทนไม่ไหวจะอยู่ยังไงต่ออันนี้ข้อความในเฟซบุ๊คนะที่เขาส่งกันไปเนี่ยนะครับคือจริงผู้ชายคนนี้เขาชอบเขาชอบคุณครูเขาส่งข้อความมาเห
จริงเอ็มก็ถูกจับหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับก็เห็นใจอะอยู่หมู่บ้านเดียวกันอะไรก็

ก่อนใช่ครับคนก็ไม่ได้ถือสาแต่มันหนักขึ้นมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
คือสุดท้ายแล้วพอไปถึงโรงพักตรวจสอบไป
ตรวจสอบมาเออเขามีอาการป่วยทางจิตเวทจริงคุณผู้ชม
เพราะว่ามันคงเกิดจากการที่เขาใช้ยาเสพติดร่วมด้วยมานานแหละนะฮะ
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่ว่าส่งไปตรวจสอบ
แล้วก็รักษาอาการทางจิตกับโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวก็จะมีการเรียกทีมสหวิชาชีพ
แล้วก็ผู้ปกครองของตัวเขาเองมาตรวจสอบด้วย
แล้วก็ผู้เสียหายเองก็จะไปหารือวางแนวทางในการป้องกันร่วมกัน
เพื่อไม่ให้นายเอ็มนั้นกลับมาก่อเหตุได้อีก
ส่วนคุณครูสาวพอรู้ว่าจับนายเอ็มได้ก็สบายใจขึ้นบ้างแหละครับ
แต่ว่ากังวลอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเขาถูกปล่อยตัวมา
พ้นโทษออกมาแล้วกลับไปอยู่บ้านเดิม
จะมาก่อเหตุซ้ำหรือเปล่าล่ะฟังเสียงคุณครูคนนี้หน่อย
ใจเราก็คืออยากให้ดำเนินการ
ให้ทางตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็ถ้าคดีมันได้ไม่เยอะนะคะ
ก็อยากให้เขาไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
จะได้ไม่มา ก่อความวุ่นวายแล้วก็ก่อกวน

ก็คือคนในตำบลเขาก็จะรู้ค่ะ
อย่างที่คุณครูบอกว่าคนในพื้นที่คนในตะบนเขารู้
อย่างผู้ใหญ่บ้านนะที่บ้านห้วยแร้งเนี่ยคุณประจวบสงจันทร์
บอกว่าโอ๊ยพฤติกรรมของเอ็มเนี่ยนะคุณนักข่าวเอ้ย
คือหลายปีก่อนนายเอ็มไปเกณฑ์ทหารก็เป็นทหารเกณฑ์ไป
พอได้ลากลับมาเยี่ยมบ้านเอาไปเผาร้านเกมของครูคนนี้

จนถูกต้นสังกัดลงโทษทางวินัยไปแล้ว

หลังจากปลดประจำการมาเอาก่อเหตุเผารถเขาอีก
ของคุณครูคนนี้อีกก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไป
แล้วก็ไปตรวจสอบเพราะว่ามีอาการป่วยจิต
ก็เข้าโรงพยาบาลไปรักษาอาการป่วยทางจิตอีก
คือครั้งนั้นเนี่ยพ่อของแม่เอ็มเนี่ยมารับไปอยู่ด้วยที่พิศนุโลก
จนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยนะฮะปีที่แล้วเนี่ย
ทางโรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นนัดให้พ่อแม่พาเอ็มไปตรวจไปรักษา
จากนั้นเอ็มก็ไม่กลับไปหาพ่อแม่อีกเลย
แล้วก็ดึงดันว่าจะอยู่กับยายที่ห้วยแรงนี่แหละนะฮะ
กลับมาก่อเหตุก่อกวนครูสาวและครอบครัวของครูสาวอีกครั้งหนึ่ง
เขาคงฝังใจแหละเขาชอบของเขาอะนะครับ
พอไม่เล่นด้วยก็เลยคุ้มครั่งแบบนี้

ก็หวังว่าครอบครัวจะเอาตัวเขาไปดูแล